กรณีของหญิงวัย สามสิบสอง ปีที่ไปหลอกพ่อม่ายเนี่ยวัย ห้าสิบสาม ปี
ไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนหลอกโอนเงินให้ในระยะเวลาสองปีเนี่ย
ร่วมสี่ล้านบาทเยอะมากเยอะมากนะคะ
ทีนี้ยังไปหลอกผู้ชายคนนี้อีกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่อยู่แล้ว อืม
ไม่มีเงินทำศพโอนมาให้หน่อยแต่พ่อแม่ยังอยู่นะ
ยังอยู่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลย
ไปคุยกับพ่อคุยกับแม่เลยนะคะรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยว่า
ลูกสาวทำอะไรลงไปพ่อแม่บอกไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมลูกทำแบบนี้ถ้าทำจริงอยากให้มา
แสดงความบริสุทธิ์ใจมามอบตัวเถอะ
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่
อำเภอห้างฉัดในจังหวัดลำปางนะคะไปเมื่อเย็นวานนี้
ไปพูดคุยกับครอบครัวของนางสาวนิพาพรวัยสามสิบสองปี
ที่ตกเป็นข่าวว่าไปหลอกพ่อม่ายวัยห้าสิบสามปีชาวสระบุรี
ให้โอนเงินเข้าธนาคารกว่าสี่ล้านบาท
ทั้งยังอ้างว่าพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว

ระบุว่าจะใช้ชีวิตคู่กับพ่อม่ายรายนี้ด้วย

พ่อแม่ของนางสาวนิพาพรเนี่ยบอกค่ะ
บอกว่าลูกสาวทำงานที่กรุงเทพ
นานจะกลับบ้านมาสักทีหนึ่ง
และได้เจอลูกครั้งสุดท้ายเนี่ยเดือนก่อน
ลูกบอกว่าเดี๋ยวต้นเดือนนี้จะไปทำงานในมาเลเซีย

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังติดต่อลูกสาวไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็อยากให้ลูกออกมาชี้แจงว่าทำเรื่องแบบนี้เนี่ยจริงหรือเปล่า
หากทำจริงก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ
พ่อแม่ของนางสาวนิพาพรยอมรับด้วยนะคะว่าเห็นข่าวแล้วตกใจมาก
ตกใจจริงเมื่อรู้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไปหลอกเงินผู้ชาย ครับ
มากถึงสี่ล้านบาทนะคะ
ยืนยันนะ คะว่าไม่เคย รู้เรื่องมา ก่อนเลย คือ บ่ติดต่อตามบ้านนะเบอ
แล้วก็ลูกเนี่ยก็ไม่เคยส่งเงินมาให้ใช้หลายปีแล้วด้วยเหมือนกัน
ครับผู้หญิงคนนี้เขาเริ่มรู้จักผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ก็ช่วงสองสามปีนี้โอนไปสองร้อยกว่าครั้ง

เงินก้อนใหญ่สุดคือ๑ล้านสามแสนบาท
ผู้ชายคนนี้โอนไปให้กับผู้หญิงคนนั้น
หน้าไม่เคยเจอมือไม่เคยจับ

เป็นเงินที่เขาจะใช้ในช่วงของบรรปลายชีวิต
สุดท้ายผู้ชายคนนี้เหลือเงินติดบัญชีเพียงหมื่นกว่าบาท

ประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยด้วย